คุณผู้ชมพาไปเที่ยวงานกาชาติจังหวัดพัทธลุงค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะคนไปเที่ยวงานวิ่งหนีตายกันอุตลุด
เพราะมีวัยรุ่นไปหาเรื่องทะเลาะกับทางพนักงานร้านปลาลูกดอก
เอาของมีคมไปแทงคอพนักงาน
แล้วตัวเองก็วิ่งหนีก่อเหตุเสร็จวิ่งหนีแล้วตะโกน
ห้ามคนถ่ายรูปห้ามคนถ่ายคลิปไปดูเหตุการณ์ค่ะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมใครทายกูยิง

นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

มีเสียงเอะอะโวยวายมีวัยรุ่นชายคนก่อเหตุ
วิ่งหนีออกมาจากร้านปลาลูกดอกนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์หยิบมือถือถ่ายคลิป
คนก่อเหตุตะโกนเลยใครถ่ายกูยิง
แล้วก็วิ่งหนีไปที่ถนนทางเข้างานกาชาติ
ท่ามกลางความแตกตื่นของพ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงได้รับแจ้งก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
คนบาดเจ็บหนึ่งคนชื่อว่านายอนุเชษอายุสิบแปดปี
เป็นพนักงานทำงานอยู่ร้านปลาลูกดอก
ที่คอมีแผลถูกของมีคมบาดเป็นทางยาวเลยค่ะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุง
คนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเรื่องมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
ทั้งชายหญิงสิบคนมายืนหน้าร้าน
ตัวเองก็เป็นพนักงานที่ร้านใช่ไหมคะ
ก็ต้องอธิบายกฎกติกาวิธีการปลาลูกดอก
ดอกละยี่สิบปลาเข้าเป้าก็จะได้รางวัลเป็นตุ๊กตา
ช่วงที่ยืนหันหลังให้อะค่ะมีวัยรุ่นคนหนึ่งในกลุ่ม
เอาของมีคมแทงเข้าคอเลยนะคะ
แทงเข้าคอพนักงานที่ร้านปลาลูกดอก

คือแทงแล้วมันลากด้วยเห็นไหมคะเป็นทางยาว
คือนายอนุชาคนเจ็บบอกผมงงมาก
ผมแค่อธิบายกฎกติกาว่าต้องเล่นยังไง
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มาแทงผมทำไม
ตั้งแต่เปิดร้านยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหา

ไม่เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มนี้และไม่เคยรู้จักด้วย
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ร้านปลาลูกดอกที่เกิดเหตุ

เราได้คุยกับเด็กในร้านอีกคนนึงเขาเห็นเหตุการณ์ด้วย

ก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
ยืนยันว่าน้องที่ร้านที่ถูกแทงไม่ได้ทะเลาะกับใครนะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ชักอาวุธมาแทงคอน้องเลยอะ
แล้วกลางด้วยตะโกนขู่ทุกคนห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายคลิป
ส่วนเรื่องที่เด็กในร้านปลาลูกดอก
ทำโทรศัพท์ของลูกค้าตกแล้วเป็นเหตุ
ทำให้มีเรื่องมีราวหรือเปล่า
คือเรื่องนี้ค่ะตัวในร้านเด็ก
ที่อยู่ในร้านปลาลูกดอกอีกคนนึงเขาให้ข้อมูลว่า
จริงแล้วมันเป็นเรื่องของน้องอีกคนนึงนะ
และคู่กรณีก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไร
เคลียร์จบไปแล้วจ่ายค่าเสียหายไปแล้วพันห้า
ก็เลยไม่แน่ใจว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มไหน

อยากให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
เห็นไอ้คนนั้นเดินมาใช่ไหมมาหน้าร้านน้องมันก็เรียกเล่น ไอ้คน
ก็แทงแล้วมันก็วิ่งไปข้างหน้าเลย ไม่ได้มีแบบที

ที่เราสงสัยก็คือว่ามาแทงทำไม

รู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้วนะคะก็ยังเป็นเยาวชนกันหมดเลยนะคะ
อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าใช่เยาวชนกลุ่มเดียวกันกับที่ไปยิงที่ทางเข้างานกาชาติหรือเปล่า